คุณผู้ชมครับตลอด สามสิบ วันที่ผ่านมาความโศกเศร้าเสียใจ
ยังคงอยู่ในหัวใจของประสบกรณิกรไทยทั้งประเทศนะครับ
เช่นเดียวกันกับนางเอกสาวแอนทองประสมครับ
วันนี้ตั้งใจเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในวันครบรอบ สามสิบ วันแห่งการเสด็จสวรรคต
ถึงแม้ไปแล้วได้อยู่เพียงนอกกำแพงของพระบรมมหาราชวังก็ตามครับ
นางเอกสาวเจ้าของฉายาเจ้าหญิงของวงการบันเทิงอย่างแอนทองประสม
ถ่ายทอดความจงรักภักดีความรักและความคิดถึงสุดหัวใจ
ต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตลอด สามสิบ วันแห่งการสูญเสีย
ได้เห็นภาพความตั้งใจมุ่งมั่นใช้เวลาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแต่ละวัน
เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ทั้งยังติดแฮชแท็กระบุวันที่ไปในทุกๆวันด้วยครับที่เธอเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง
นอกจากภาพที่จะเป็นความทรงจำสัญลักษณ์แห่งความรักและความคิดถึงสุดหัวใจแล้วยังมีข้อความที่นางเอกสาวคนดังกล่าวถ่ายทอดออกมาด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งเช่นข้อความว่ารักในหลวงคิดถึงในหลวงสุดหัวใจมากราบพ่อก่อนกลับบ้าน หมดเวลาที่จะได้ชื่นชมพระบารมีสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดให้พ่อสบายใจตอนนี้คือเดินหน้าต่อไปเป็นต้นครับ